คุณผู้ชมคะมาดูทั้งราคามะนาวทั้งราคาทองค่ะ
มาดูราคามะนาวกันหน่อยในแต่ละตลาดที่เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปว่าทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พ่อค้าแม่ค้าก็บ่นกันมากเลย ว่าราคามะนาวแพงขึ้นเยอะจริงครับ
มันก็จะไปส่งผลกับเมนูอาหารที่ต้องใช้มะนาวอย่างส้มตำหรืออะไรเนี่ยค่ะ
มาดูกันนะคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่ตลาดสดสตาร์ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดที่ระยอง อ่า
มะนาวขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด บาท โอ้โห
ขนาดกลางสี่ถึงห้าบาท ขนาดเล็กสามบาทถึงสามบาทกว่า อ่าโอ้โหนี่ฮะ
ตลาดในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมามะนาวลูกใหญ่สุด ครับ
ลูกละแปดบาทนะคะ ขนาดกลางลูกละหกบาท อืมครับ
ขนาดเล็กลูกละสี่บาท ตลาดสดตำบลนาเมืองเพชรจังหวัดตรัง
มะนาวขนาดใหญ่ลูกละ เจ็ดถึงแปด บาทเลยนะคะ ขนาดกลาง หก บาท ครับ
ห้า บาทถึง หก บาทได้ ขนาดเล็ก สามถึงสี่ บาท ครับ
ตลาดสดร่วมใจพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกมะนาวขนาดใหญ่
ก็ประมาณ เจ็ดถึงหก บาทประมาณนี้นะคะ ขนาดกลางก็ ห้า บาทถึง สาม บาทกว่า ครับ
ส่วนขนาดเล็กลูกละสามบาทค่ะ ตลาดภาษีซุงในเขตตัวเมืองชัยนาท
เขาบอกว่ายังไม่ขึ้นราคานะขนาดใหญ่สี่ห้าบาทได้นะคะอืม
ขนาดกลางยังขายลูกละสามบาทอยู่ขนาดเล็กลูกละสองบาทค่ะอ่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงพ่อค้าแม่ค้าหรือคนในพื้นที่ต่างหน่อยนะฮะ
มันก็มีคือว่ามะนาวขึ้นแต่เรายังขายราคาเดิมพี่
แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นได้เพราะว่า
เปรี้ยวมะนาวกับเปรี้ยวมะขามเปียกมันก็ไม่เหมือนกันรสชาติมันก็จะเปลี่ยนไปเลยพี่
มันก็จะมีผลกระทบที่ว่าเราซื้อในราคาที่สูงขึ้นแต่ขายเท่าเดิม
มันก็แพงแต่ว่ามันก็ต้องกิน แก้ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันมันเขาไม่มีความสามารถ
ต้องต้องคนที่ต้องเป็นคนที่เรียนจบมา
จบ คนที่จะเป็นผู้นำได้มันต้องเรียนจบแบบสำหรับที่จะมาเป็นผู้นำอะมันไม่ใช่แบบ ยังไงล่ะ
ไม่ใช่ใครก็ได้ ใช่ไม่ใช่ใครก็ได้
ราคาน้ำมันล่าสุดแจ้งหน่อยนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
มีขึ้นอีกนะครับ ตามนี้เลยนะครับเบนซินแก๊สโซฮอลดีเซลนะฮะ
ราคาน้ำมันวันนี้พบว่าขึ้นอีกนะครับ ขณะเดียวกันเรื่องของพลังงาน
ว่าราคาน้ำมันเชื้อเพลิงต่างเนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงนายกหน่อยนะครับ
เพราะวันนี้มีประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินะฮะ

ก็ตรึงตรึงจนกว่าจะตรึงไม่ได้อะเข้าใจไหม เข้าใจไหม
ตอนนี้ยังตึงไปก่อน ก็สามสี่บาท จนกว่าที่มันจะไม่สามารถจะรับได้
ถ้ามันเกินร้อยสามสิบจะทำยังไงถ้ามันเกินร้อยห้าสิบจะทำไง
ถ้ามันถึงร้อยแปดสิบจะทำยังไง วันนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบระยะเวลาก่อนหน้านั้น
ในหลายรัฐบาลที่ผ่านมาจะเห็นก็สูงอยู่เหมือนกัน แต่เป็นการสูงระยะสั้น ไม่ใช่สูงแบบนี้
ก็จะตรึงจนกว่าจะตรึงไม่ได้นะฮะ
รัสเซียยูเครนนี่ทำทองขึ้นใช่ไหม
วันนี้เยาวราชแทบแตกนะครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
หลายคนเนี่ยนำทองคำที่เคยซื้อเก็บไว้ตอนที่ราคาทองยังไม่แพงเท่าวันนี้
วันนี้เนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับเก้าร้อยบาทนะฮะ
วันนี้เนี่ยขึ้นมาเยอะเลยนะฮะโอ้โหหลายคนเนี่ยมารอตั้งแต่เช้า
กลัวว่าจะขายไม่ได้
นี่นะเดี๋ยวราคาลงค่อยซื้อกันใหม่
แล้วคนดังนี่เขามีทองคำแท่งที่สะสมเนี่ย
หลายคนเขาก็เอาไปขายนะฮะเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะ
นี่คุณกะละแมเมื่อสามสี่วันที่แล้วนี่โพสต์คลิปเอาไว้
ทองคำแท่งที่บ้านที่ซื้อเอาไว้ เอาไปขาย
เดี๋ยวขอดูตอนท้ายของคุณกะละแมหน่อยได้ไหม
ขายเสร็จเนี่ยเอาเงินเนี่ย ใส่กระเป๋าใบใหญ่เลยนะฮะ
ทองคำแท่งสามสิบแท่ง ไม่รู้แท่งละเท่าไหร่ อยู่บนดอยหนาวมากรอคอยมาหลายปีของจริงของปลอมอะไรยังไงซื้อจากไหนนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าก็ทำแบบเรื่องราว

เอาใส่กระเป๋าลากกระเป๋ากลับบ้าน
แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งนี่นะฮะ
ทองขึ้นเก้าร้อยบาทนี่เอาไปขายเหมือนกัน

ปรับขึ้นเก้าร้อยบาทนะฮะดูราคากันหน่อย
ใครที่จะขายทงขายทองช่วงนี้นะครับ

นะฮะ